แกแต่ท่านบอกว่าผู้หญิง ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวก็ฟ้องสิครับท่านยังว่า

เหยื่อเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป

คือเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการทำ
ชายยังไง ไปไปว่า จะพูด ท่านเสรีต้องถอนคำพูดสิคะ ท่านมาด่าดิฉัน หรือเปล่า ไม่ใช่ ท่านท่านเป็นลูกผู้ชายท่านเป็นสุภาพบุรุษ
แกแต่ท่านบอกว่าผู้หญิง
เด็กก็มาไหว้วัน ไม่ใช่ไม่เกี่ยว คือเรื่อง

ธรรมแต่เรื่องความถูกต้องเนี่ย
ท่านเป็นลูกผู้ชาย ท่านไปบอกผู้หญิงว่าได้ไง
สุภาพบุรุษด่าแกตรงไหน
ท่านเป็นลูกผู้ชายท่านไปบอกผู้หญิงว่าได้ไงสุภาพบุรุษ
นาแกตรงไหนคุณจะมาสร้างน้องเก็บก่อน
เป็นผู้ชายยังไงมันมามาว่าผู้หญิงเป็น
ข้างล่างนะ นะ เดี๋ยว ไปเจอกัน ข้างล่าง อ้าว ใช้ใช้วาจายังไง ไม่สมควรที่ จะเป็นสุภาพบุรุษ ด่าแก่

พูดไปจะได้ฟ้องหมิ่นได้
ไป ฟ้องสิครับก็ท่านยังว่าเขาอะ ว่าไป
นั่นยังสุภาพรุ่งตา
กลับไปกันเลยครับ

ไอ้ที่บอกว่าไอ้ผู้ประมาณกลิ่นกฎหมาย
อย่ารับเงินเงินเลย

พร้อมกันเลยครับ

กฎหมายอะ อย่ารับเงินเดือนเลยรับเงินเดือนให้กับไว้ร่วมร่วมทำผิดกฎหมายด้วยกัน เป็นสุภาพบุรุษอย่างไร
ไปว่าผู้หญิง ผม

ท่านประธานไม่ไม่ยอมถอนคำพูด
คนเรามันพลาดพลั้งไปได้คำพูดนะครับ
แต่ในเมื่อรู้ตัวเองว่าวาจาไม่สุภาพ

ให้เกียรติสุภาพสตรีมากกว่านี้
แล้วก็ควรจะถอนคำพูดหรือไม่

ผู้ชายคนนี้ทำพฤติกรรม

ก็ประชุมตามวาระธรรมดาครับ

แต่หลุดแล้วเนี่ยก็ควรจะขอโทษหรือไม่

นี่คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์รองอดีต

อดีตวีรบุตรนาแก่นะครับ นะครับ

คำนี้ต้องขอขอถอนนะครับ

เขาด่าเราในเรื่องนี้หมายถึงเรื่องอะไรคะพี่ ผมไม่ทราบ

คุณเอ๋ให้ถอนคำพูดไม่ยอมถอนนะครับ
เดี๋ยวให้ดูไอ้ชวเลขแล้วกันนะครับ

ได้ไหมคะปิดการประชุมแบบ เหมือนไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วเหมือนทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ ก็
มันอยู่ที่คณะอื่นทำไมทำได้นะครับ
ซึ่งเราอย่างผมอยู่ท่าน

ทำไมการที่อยู่ร่วมกันเนี่ย
หนึ่งยึดเสียงส่วนมากประชาธิปไตย

ความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่คือระบอบประชาธิปไตยนะครับ
แต่หลักคือระเบียบข้อบังคับนะครับ
แบบนี้ต่อไปทำงานกันนี่จะมีการประชุมร่วมกันจะ
ครั้งหน้าจะทะเลาะกันอีกไหมคะ ไม่ถ้า
ทุกคนยึดระเบียบข้อบังคับนะครับ
แล้วก็ไม่ไม่ดูถูกดูแคลนนะครับ
แล้วก็ไม่ใช้วาจาที่ ล่วงลึกไปขนาดที่ใช้คำว่า

ใครเราเป็นคนพูดต้องไปถามคนที่พูด

ฝั่งนู้นเขาก็ติงเรามาว่า
เข้ามาชุมทุกครั้งเนี่ยเราจะเข้ามาป่วนตลอดเนี่ย ไม่คำว่าจากการ
จากที่เห็นเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังว่า

ต้องไปถามคนที่ ต้นเหตุนะครับ
เห็นว่าจะมีเรื่องของการฟ้องร้องอะไรกันด้วยครับ ก็

เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเมื่อกี้ครับ

ใครละเมิดใครก็ต้องฟ้องกันไปนะครับ ครับ
ยึดกฎหมายยึดระเบียบข้อบังคับให้อยู่อยู่ด้วยกันได้ครับ